ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
อุ้มมาเชียงใหม่เป็นปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตัวพี่บอลเองซึ่งเป็นแฟนเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ

สื่อต่างๆอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของร้านมาริสกาย
ผมพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำและชัดเจนครับ
ร้านมินสแกนะครับ นี่ครับใบอนุญาตครับ
นี่ตัวผมเองครับนายธนินครับ ครับ
ชัดเจนนะครับ จะจ้างการ์ดสี่คนไหมพี่ อันนี้อันนี้ตามหลักความเป็นจริงนะครับ
ที่นี่มาเลนสกายครับ คือร้านของ มารินสกายคืออะไรคะ
บอลที่เชียงใหม่ครับเอาเหมือนกันนะครับ
อยู่ตรงไหนคะ อยู่ ตรงข้าม

ฟ้าเลยนี่ไง
ผู้ชายคนนี้บอกว่า กูเป็นแฟนดารา กูรวย กูจะทำอะไรก็ได้ที่นี่เป็นที่ของกู

เยอะเลยสำหรับคดีการรุมทำร้ายนะคะ
เรากำลังจะคุยกับคุณพ่อกับคุณแม่ของเจมส์บอนด์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกทำร้ายจากเหตุการณ์ในร้านอาหาร
อิสราชนุวัฒน์เนี่ยคือเจมส์บอนด์นะคะ
แล้วก็จนถึงตอนนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย
น้องเนี่ยเพิ่งจะออกจากห้องผ่าตัดเมื่อไม่นานมานี้

เราจะคุยกับทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
พลตรีวิทยาวันคาวิสันนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ค่ะ สวัสดี ค่ะ ดีครับ เรา

น้องออกจากห้องผ่าตัดได้นานแค่ไหนแล้วคะ?
รอบล่าสุดน้องผ่าตัดอะไรคะ?
ผ่าตัดจมูกที่หักนะคะตรงนะคะที่หักเข้าไปนะคะ
ปลายจมูกตรงปลายจมูกใช่ไหม ค่ะตรงตรงตรงนี้ค่ะค่ะ
เรื่องตาบอดเนี่ยไม่มีค่ะ
แต่ว่าอาจจะเกิดอาการที่ว่า
ใช้สายตาได้ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป
อย่างเช่นถ้าเราเห็นร้อย
เขาอาจจะเห็นเจ็ดสิบหรือห้าสิบ
ค่ะ แต่ตอนนี้คุณหมอยังจะเอาไปตรวจวันนี้อีกทีหนึ่ง
ได้ยินคุณหมอว่างั้นนะคะ แต่ไม่ทราบว่ากี่โมง ค่ะ
กระดูกกระโหลกอะค่ะคุณแม่ได้รับการกระทบกระเทือนแค่ไหน
มีรอยล้าวไหมหรือมีลักษณะแบบไหนคะคุณหมอบอกไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีรอยร้าวค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ไปดูผลที่เขาตรวจเมื่อคืนนะคะ
เขาให้ดูละเอียดมากก็คือไม่ไม่มีรอยร้าวค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้ที่คุณแม่ห่วงก็เรื่องตาว่า
จะกลับมาใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ห่วงเรื่องการมองเห็น ค่ะคุณพ่อได้คุยกับน้องล่าสุด ค่ะ
หลังจากที่ผ่าตัดไปเมื่อคืนเนี่ย
เขาสื่อสารได้ตามปกติใช่ไหมคะ?

อาการที่ได้รับการรักษาครับ
อันนี้มีอาการภาวะบ้างไหมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
กลางคืนก็ก็มีบ้างมีบ้าง ค่ะ

แล้วก็ลดลงอาการหวาดกลัว
คุณพ่อกับคุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวท้องถิ่นเอาไว้
แล้วคนก็เอาคำให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยคือมันก็ต่อเนื่องข่าว

ขอย้อนกลับไปคุณแม่บอกว่าตอนที่น้องถูกทำร้ายเนี่ย
ถือโทรศัพท์คุยกันอยู่ จนกระทั่งเสียงเนี่ยหายไปตัดไป ค่ะ ค่ะ

คือเขาโทรหาแม่เพื่อคุยอย่างอื่นถูกไหมคะ?

คุยกันว่าอะไรบ้างตอนนั้นก่อนเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุนี่นะคะเขาคุยว่า
ตอนนี้เขาส่งน้องกับ
เขาไปไปทานทานอะไรนะทานหมูกระทะ
แล้วก็ไปดื่มนมไปกับน้องน้องน้องน้องชายเขาค่ะ
ซึ่งมาจากจังหวัดเชียงรายแล้วจะมาสอบที่เชียงใหม่
แล้วกับพี่ชายคนนึง ตอนนี้เนาะแม่ตอนนี้ส่งน้อง ค่ะ
กับพี่ตั้มกลับแล้วนะ ตอนนี้เจมบอลมาแวะที่ร้าน มาริน
อะไรเงี้ยแต่คุณแม่ได้ยินคำว่ามารินอย่างเดียวนะคะไม่ไม่ไม่ไม่ได้ยินว่ามารินสกาย แล้วบอกว่าเดี๋ยวสักพักเจมส์บอนด์จะกลับแล้วครับแม่

เพราะว่าเขารู้ว่าพรุ่งนี้จริงเรามีแพลนว่า

พรุ่งนี้เราเราจะมาเยี่ยมลูก
คุณแม่จะมาเยี่ยมลูกค่ะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอองั้นน้ำเต้าหู้ก็แล้วกัน ค่ะก็ อืม
พอพูดกันสักพักนึงเขาเขาก็บอกว่า
แม่ครับ มีกาดมาล้อมโต๊ะเจมส์บอนด์
ณตอนนั้นคุณแม่นึกว่า ลูกเราถ้าจะไปเป็นกลุ่มนะคะ
ณตอนนั้นคุณแม่คิดว่าอ๋อลูกคงจะไปเป็นกลุ่ม
แล้วสงสัยกลุ่มวัยรุ่นอาจจะเสียงดังหรือเปล่า
กาดคงจะมาห้ามอะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วคุณแม่ก็ถามไปว่าลูกครับ เอ่อแล้วทำไมเขามา มามารุม รุมล้อมโต๊ะลูกล่ะครับ
เข้าห้องน้ำครับเขาพูดเขาพูดคำนี้แล้วก็ว่าเอ้าทำไมเป็นงั้นอะลูก
สักพักลูกครับลูกครับเสียงลูกเงียบค่ะ

คุณแม่คิดว่าน่าจะถึงเกือบนาทีในความนาทีสองนาทีค่ะ
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงเสียงอะไรไม่รู้อะค่ะ
แต่ว่ามันได้ยินได้ยินแบบนั้น
แป๊บนึงก็ได้ยินลูกว่าแม่ครับแม่ครับ

จำเริญถูกทำร้ายครับแม่ครับเนี่ยค่ะ

มันไม่ใช่พูดเปล่าๆค่ะ
แต่รู้แต่คุณแม่รู้ว่า
ลูกเจ็บปวดมากค่ะตรงนั้น
เพราะว่าเขาเป็นคนที่อ้อนพ่ออ้อนแม่มาตั้งแต่ไหนแล้วไงค่ะ
แต่ตรงนั้นเรารู้แล้วว่าโหลูกเราเจ็บมาก

สักพักก็ไม่ได้ยินอีกเสียงลูก
แต่ได้ยินเสียงอะไรไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะคุณแม่ไม่เห็นนะคะแต่ว่ารู้ว่ามันนานอะ
ผ่านไปประมาณสักเกือบสิบนาทีค่ะ

พี่ครับพี่ครับขอร้องนะครับ

คือร้องแบบเสียงที่รอดออกจากจากโทรศัพท์มาค่ะ

เรารู้ว่าลูกมันคงเจ็บเจ็บมากค่ะถึงขนาดนั้น

เงียบตุบตับตุบตับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีคำนึงเขาบอกว่า

ผมเป็นลูกทหารครับพี่ผมเป็นลูกทหาร

บอกว่ามึงแต่งแน่อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ

เพราะเสียงลูกเจ็บปวดแล้วก็เบามากค่ะ
แต่ว่าเสียงที่บอกว่ามึงตายแน่นะคะชัด
ชัดกว่าเสียงลูกเราด้วยซ้ำไป
คุณแม่นับตั้งแต่ตอนที่โทรคุยกันแล้ว
เจมส์บอลก็บอกคุณแม่ว่ามีกาดมาล้อมโต๊ะเขา

ได้ยินเสียงเพลงไหมได้ยินเสียงคนพูดไหม
ได้ยินเสียงใครตะคอกเขา
หรือได้ยินเสียงอื่นนอกเหนือจากเสียงเขาไหมคะ
ได้ยินเสียงเสียงนี้แหละค่ะที่ว่าเมืองไทยเนี่ย
แล้วอีกเสียงหนึ่งตอนที่ลูกขอว่าเป็นลูกทหารผม
พี่ครับอย่าทำผมเลยนี่นะครับ
ผมเป็นลูกทหารเนี่ยค่ะ ก็มีเสียงหนึ่งว่ากู

ชัดมาเข้าในเสียงที่คุณแม่ได้ยิน
เหมือนว่ากูกูเป็นมีเมียเป็นดารา กูมีเมียเป็นดารา
กูรวยกูเป็นเจ้าของสถานที่นี้
แล้วทีนี้กูไม่สนแล้วสายลูกก็หลุดไปเลยค่ะ
หลังจากคำว่ากูไม่สนใส่ลูกไปหลุดไปเลย

เพราะตอนที่คุยกับลูกเราอยู่บนเตียงใช่ไหมคะ
คือ คุณขวัญนึกภาพว่าเนี่ย

ระหว่างที่ลูกเงียบตลอดน่าจะพยายามเรียกลูกตลอด
แต่ลูกไม่เคยมีเสียงตอบมาเลย
ระหว่างระหว่างที่คุณแม่คุยกับเจมส์บอลอยู่ค่ะ

บังเอิญเป็นโทรศัพท์ที่คุณแม่ไม่ไม่ ไม่ได้ใช้ อะไรนะ

คุณพ่อได้ยินคำพูดเดียวกันเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ เสียงที่เขาเรียกหาแม่เขา

มีคนล้อม มีการล้อม
แล้วก็เสียง ขอร้องอย่าทำลายเขา

คุณพ่อได้ยินเสียง คน อีกฝั่งหนึ่ง ของน้อง
พูดประโยคอย่างที่คุณแม่บอกเลยใช่ไหมคะ
คุณพ่อถามกันแบบตรงไปตรงมา
คือคุณพ่อก็เป็นทหารคือยศก็อาวุโสมาขนาดนี้เนี่ยนะคะ
คือจังหวะนั้นพอสายของเจมส์บอลตัดไป
คุณพ่อโทรให้ใครไปดูที่ร้านไหม

คุณพ่อเขาจิ้มตั้งแต่ได้ยินวินาทีนั้นแหละค่ะ
จิ้มแล้วพยายามจิ้มมันมันดึกมากอะนะคะหนึ่งเก้าหนึ่ง

ก็โทร แจ้งตำรวจฮะ แจ้ง ตำรวจ คือ ค่ะ อ่า
ก็เดิมก็แจ้งผู้บังคับการ ที่ที่น่าน
ท่านก็ช่วยติดต่อแจ้งมาที่เชียงใหม่ให้ อ่า
สภาพที่เห็น วินาทีแรกที่เห็นลูกชายเห็นอะไรคะ ภาพ
ภาพแรกที่มาถึงโรงพยาบาลก็เห็นลูกลูกนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แต่ว่าภาพคุณแม่อยากเล่าให้ฟังว่า
อยากเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่สายสายน้องเขาหลุดไปนะคะ
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะที่คุณแม่นั่ง

ตอนแรกอยู่บนเตียงวิ่งไปวิ่งมาในห้องนอนไม่รู้ทำไงอะค่ะ
ถือโทรศัพท์จิ้มลูกลูกลูกมันมันไม่ติดค่ะ
สามมิติเราเชื่อว่ายังไงก็ต้องเกิดเหตุร้ายกับลูกแน่ๆเลย
อีกสักพักสายติดสายติดแล้วเราก็เรียกลูกครับลูกครับก็ไม่มีเสียง
พอไม่มีเสียงคุณแม่ก็ว่าลูกเป็นอะไร
ลูกครับลูกลูกลูกอยู่ไหมครับลูก
ลูกครับเรียกพยายามเรียกดังมาก
เชื่อว่าคนในค่ายถ้าเขารอบเขาได้ยินแน่นอน

ลูกครับลูกตอบแม่ครับลูกลูกอยู่ไหมลูก
พยายามเรียกค่ะสักพักก็ได้ยินเสียงแบบเบามากเลย
แม่ แม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณแม่ลูกลูกเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเขาไม่ตอบ
ลูกลูกลูกฟังแม่นะลูกลูกลูก
ก็เรียกเขาเขาบอกลูกอยู่ไหนลูกไหนเขาก็ไม่ตอบค่ะ

ลูกลูกตอบแม่ตอนนี้ลูกอยู่ไหนลูก
พอบอกเขาอย่างนี้ค่ะคุยกับเขาอย่างนี้

ตอนนี้อยู่อยู่บ้านเพื่อนนะครับ

ลูกครับลูกลูกปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ

งั้นลูกวีดีโอคอลให้แม่หน่อยนะ

เขาบอกแม่ครับแม่ไม่ต้องดูดีกว่า

เขาพูดอย่างนี้คุณแม่รู้เลยว่าคือ

รู้เลยว่าลูกต้องเป็นเยอะอะลูก
ลูกเขาเป็นคนที่ห่วงใยความรู้สึกของพ่อแม่มาก ค่ะ
เพราะตั้งแต่เล็กจนโต
เขายังไม่เคยทำอะไรให้แม่เสียใจเลยค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างห่วงแม่ด้วยซ้ำไป
แล้วถึงทีนี้เนี่ยคุณแม่พอรู้ว่า
ลูกได้อยู่ที่บ้านของเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยว่างั้นคุณแม่ขอสายเพื่อนลูกนะครับ

หนูช่วยถ่ายรูปเจมส์บอลให้คุณแม่ตอนนี้เลย
ช่วยถ่ายรูปจำบัตรให้คุณแม่ดูตอนนี้เลย
ภาพที่คุณแม่เห็นนี่นะคะ
เห็นภาพที่คุณแม่บอกเลยหรือว่า

คือภาพนี้แหละที่คุณแม่ได้ภาพแรก

ใช่ไหมคะนี่คือภาพแรกที่ให้เพื่อนลูกถ่ายส่งมา
เพราะเจมส์บอลเองไม่อยากให้พ่อกับแม่เห็น

แล้วก็ตัวน้องเองให้สัมภาษณ์รายละเอียดไป

เอาจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันวันนี้

หรือคดีไปถึงไหนแล้ว
ทางฝั่งนู้นเขายังไม่ไม่มีใครติดต่อมาค่ะ
แต่สำหรับเรื่องเรื่องคดี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านกำลังดำเนินการตามตามกฎหมายต่อไปค่ะ อื
การติดต่อเนี่ยติดต่อมาผ่านตำรวจอย่างเดียวใช่ไหมคะคุณพ่อ
คือก็ตามกระบวนการคือเป็นตำรวจอย่างเดียว
วนการทาง ตำรวจครับ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการ สืบสวนสอบสวนพยาน
ซึ่งก็ได้ทำอย่างเต็มขีดความสามารถ
ทั้ง ในเรื่องการเก็บหลักฐานในพื้นที่ต่างๆนะครับ ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าทางผู้กำกับตำรวจภูธรช้างเผือก
แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า

ถึงความคืบหน้าของคดีตลอดเวลา ค่ะ
สิ่งที่คาใจคนเป็นพ่อเป็นแม่
จากเหตุการณ์ที่ลูกถูกทำร้าย
คาใจอะไร คาใจเหรอคะ?

คาใจว่า เอ่อ

หลังจากที่เกิดเหตุ
ลูกของคุณแม่นะบอกว่า
มีคนทำร้ายเขาสี่คนใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีคนมามอบตัวแค่คนเดียว

สถานที่ที่เกิดเหตุ
ตอนนี้กล้องวงจรปิด
ไม่มีสักตัวซึ่งจริงแล้วมีสี่ตัว

คุณแม่ยังคาใจไอ้สิ่งที่มันจะเป็นหลักฐานให้ได้
มันหายไปไหน แม้ว่าจะมีคำชี้แจงจากคนที่บอกว่าเขาคือเจ้าของคนเดียวแล้วก็ตามคุณแม่ยังคาใจเรื่องกล้องอยู่เหรอ ค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานถ้าคุณแม่จำไม่ผิดนะคะ

เสียได้ประมาณ สองสาม เดือน
แต่ว่าในมีคนส่งมาให้คุณแม่ดูเมื่อคืน
กล้องเขาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
เวลาประมาณเกือบทุ่มยังใช้ได้ค่ะ

แล้วก็คนพยายามหาหลักฐาน

กับคดีนี้ว่าของจริงตกลงใครพูดจริงใครพูดไม่จริง

คือหลักฐาน สำคัญกล้อง ไปไหน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การติดต่อก็จากตำรวจเท่านั้นใช่ไหม คะ ค่ะ
คุณพ่อค่ะในฐานะที่อยู่ในราชการด้วยค่ะ
คุณพ่อมองว่าตอนนี้สิ่งที่เรากังวล

ครับก็คือทุกทุกคนคงต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
จะเป็นข้าราชการชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ

ทำตามกฎระเบียบข้อบังคับทุกอย่างนะครับ

ในเรื่องของการซึ่งจะใช้ระบบนอกกฎหมาย
มันในยุคสมัยนี้มันน่าจะเลิกได้แล้วนะครับ
คุณพ่อตั้งแต่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นข่าว

หรือส่งสัญญาณอะไรกับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับ

คุณแม่จนถึงตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็
คนก็พยายามจะโยงนะคะว่าเอ๊ะ

ถ้าเป็นไปตามที่คุณแม่เล่าว่าได้ยินแบบนั้น
หรืออย่างที่น้องเล่าว่าโอ้โหพูดขนาดนี้

ตกลงแล้วเรื่องนี้มันแค่ ทะเลาะวิวาท
มันแค่ทำร้ายร่างกายหรือมันกลายเป็นขออภัยนะคะ
คือมันจะมีเรื่องอิทธิพลมาเกี่ยวไหม

ค่ะ ตอนนี้สำหรับตัวคุณแม่นะคะ

คนที่เขาสามารถเปิดผับ
ติดกับสถานศึกษาใหญ่ระดับนั้นได้ขนาดนี้นะคะ
คุณแม่เชื่อว่าเขาต้องมีกลุ่มอิทธิพล

ซึ่งตรงเนี้ย

คุณแม่ก็ ถามว่ากังวลตรงนี้ไหม

เพราะเราเชื่อในขบวนการยุติธรรม
เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเรา

แล้วคุณพ่อเป็นคนที่ทำงานให้กับประเทศชาติ
เชื่อว่าความดีที่ท่านทำเพื่อประเทศชาติและในหลวง
คงจะทำให้ครอบครัวเราหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่มีใครโทรมาเพื่อจะเข้ามาขอโทษ
เข้ามาเยี่ยมอาการน้องแล้วหรือยังคะ

ไม่มีใครติดต่อเข้ามาเพื่อเยี่ยมหรือขอโทษ

หลังจากนั้นไม่มีเพิ่มเติมใช่ไหมคะ

แถม ตอนนี้คือ
จริงแล้วคุณแม่อยากให้คนชื่อบอลเนี่ย
คุณแม่เชื่อค่ะว่ายังไงคุณนั่นแหละ
เป็นคนที่สั่งทำร้ายลูกฉัน
เพราะว่าลูกมีตาสองตา
แล้วในในอินเทอร์เน็ตคุณแม่ดูเมื่อวานนะคะ
มีหลายข้อความที่บุคคลเขาเห็นชัดเจน

แล้วก็ถ้าคุณแม่จำไม่ผิดว่ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เขาเขียนบอกว่า เขาเป็นกลุ่มชายล้วน
บังเอิญนั่งนั่งอยู่ใกล้โต๊ะน้องเขา
ค่ะ แล้วเขาน้องเขาเป็นคนหล่อดี

เพราะวงเล็บกลุ่มชายล้วนงี้ใช่ไหมคะ
บอกว่าเห็นน้องเขาเดินเข้ามา
ก็ท่าทางไม่ได้เมาอะไร
แล้วก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
สักพักก็เห็นในในที่เขาเขียนนะคะ
เห็นมีผู้ชายประมาณ สามถึงสี่ คนมาล้อม
แล้วก็น้องเขาก็ตกเก้าอี้ไปเลยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ

เพราะว่าตอนที่เขาชกลูกนะคะ

มีการ์ดเขาชี้หน้าโต๊ะว่าห้าม
ถ่ายถ้าถ่ายมึงโดนแน่ ค่ะ ลูกบอกว่าอย่างนี้จริง ๆ เลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยากประกาศ
ถ้าใครมีคลิปคุณแม่ได้ขอค่ะ

ขอให้คุณแม่ได้คลิปตรงนั้น
เพื่อว่าคลิปตรงนั้นมันจะเป็น
มันจะช่วยสังคมได้ได้ได้ดีมากอะค่ะ ค่ะ
คืออยากให้คนเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมบ้าง
คืออย่างน้อยคุณแม่ขอขอความเห็นใจ
และคุณแม่อยากฝากขอบคุณโต๊ะที่

คือจนถึงตอนนี้ยิ่งคุณแม่เห็นข้อมูล

คุณแม่ก็ยิ่งมั่นใจว่าไม่ใช่ทะเลาวิวาส
แต่เป็นทำร้ายร่างกายแน่ๆ นะคะ ค่ะ
แล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยขอคำถามสุดท้าย
ถ้าคนที่คุณแม่เชื่อว่าเป็นคนสั่ง
ให้ไปทำร้ายเจมส์บอลมาขอโทษ

ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็อยากเจอเจอเขาค่ะ

ทั้งที่เมื่อวานเขาบอกว่าเขาจะออกให้สัมภาษณ์ข่าวใช่ไหมคะ ค่ะ
ในสุดเขาก็ให้นางเอกของเขา
ที่เขาบอกว่าเป็นดาราของเขาเนี่ยค่ะ
เป็นเมียของเขาเนี่ยที่เขาประกาศบอกกับลูกนะคะว่า
กูมีเมียเป็นดาราคือคนนี้ ออกมาแก้ข่าวแทนเขา
ซึ่งคุณแม่ว่าถามว่ามันยุติธรรมไหม
คุณแม่ไม่ได้เอ่ยถึงคุณดาราเลยว่าคุณเป็นคนทำ

คุณไม่ควรที่จะมา ไม่ควรที่จะมาออกรับ รับหน้ากับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ

แต่ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องของคดีหรือเรื่องของข่าวนี้ไปยังไง

ยังไงขอให้น้องหายเร็วโดยเฉพาะเรื่องของการมองเห็นขอให้กลับมา

วันนี้ขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในรายการ

ขอบคุณค่ะ